เดี๋ยวดิฉันจะพาคุณผู้ชมและคุณทั้งสองคน
ไปทานก๋วยเตี๋ยวในเมนูชามละสามบาทเท่านั้น

ถูกจริงอร่อยจริงหรือเปล่าไปดูกัน

นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวที่ว่าเนี่ยค่ะสามบาทจริงนะ
อยู่ที่ย่านถนนรัตนโกศิลป์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าแก่ที่เปิดขายมาหลายสิบปีแล้ว
ขายในราคาชามละสามบาท
ซึ่งก็มีทั้งก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อ
น้ำตกน้ำใสนะคะแล้วก็ที่สำคัญในชามเนี่ยมีครบนะ
ไม่ได้มีมาแต่แบบวิญญาณหมูวิญญาณเนื้อ
คือมีทั้งเส้นผักหมูเนื้อครบเลยคุณดูในชามชามหนึ่ง
ที่เขาขายราคานี้เพราะเขาบอกว่าไม่ได้คาดหวังกำไรมาก
แค่พอเลี้ยงตัวเองได้ก็พอใจแล้ว
แล้วก็มีความสุขค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลูกค้าประหยัด
ไปฟังแม่ค้าเขาหน่อยว่าขายกันมานานแค่ไหนแล้ว
เปิดมาได้ สามสิบ ปีแล้วค่ะ
เริ่มแรกนี่ขายขายถ้วยละสามบาทเลยหรือเปล่าหรือว่ายังไง
เริ่มแรกมาก็ขายชามละสามบาทนี่แหละค่ะ
ขายสามบาทมาสามสิบปีแล้ว แล้ว ค่ะ
แล้วไม่ขึ้นราคาเหมือนร้านอื่นเหรอครับ อ๋อ

เราขายสามบาทเนี่ย กำไรเราอยู่ได้นะครับ

โอ้โหแรกเริ่มเดิมทีก็ขายมาชามละสามบาทไม่ขึ้นเลยนะ
คือได้กำไรนิดหน่อยค่ะแต่ว่าถ้าได้ใจเนี่ยโอ้โหเต็มเลยคุณ
ขายสามบาทมาสามสิบปีแบบนี้แม่ค้าก็ยังยืนยันที่จะขายราคานี้ต่อไปนะ
แต่เพื่อเป็นการประหยัดแล้วก็ต้นทุนลูกจ้างเนี่ยมันก็จะน้อยลงใช่ไหมคุณ
เราก็ต้องช่วยกันนิดนึงคนละไม้คนละมือก็คือลูกค้าเนี่ยต้องจดเมนู
แล้วก็ไปส่งให้พนักงานเสิร์ฟเองนะคะ อันนี้ไม่มีปัญหาง่ายนิดเดียว
และก็ถ้าหากรับประทานเสร็จขออนุญาตให้เดินไปจ่ายตังค์เอง
ก็คือเดินไปจ่ายเงินพร้อมกับบอกจำนวนถ้วยว่าเราทานกันไปกี่ถ้วยนะคะ
โดยที่จะไม่มีใครมาคอยนับให้อันนี้ต้องเน้นความซื่อสัตว์ของลูกค้ากันด้วย
แต่จริง๓บาทเนี่ยก็อย่าไปโกงแม่ค้าเขาเลยคุณ
ก็นับว่าเป็นความไว้เนื้อเชื่อใจก็แล้วกันนะระหว่างแม่ค้ากับลูกค้านะคะ
ซึ่งตอนนี้ในร้านก็มีลูกค้าบางกลุ่มเขามีการแข่งขันกันเองนะ
แข่งกันว่าใครถ้ากินได้น้อยที่สุดเป็นคนจ่าย

จ่ายให้เพื่อนสมมุติเราไปกันสามคนอย่างนี้

คุณชนะต้องจ่ายให้ทั้งหมดที่เรากินกันอย่างนี้
เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องแข่งกินให้เยอะที่สุด
ใช่ประมาณนั้นเพราะว่ามันแค่ชามละสามบาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมค่ะ
ร้านนี้ก็เลยกลายเป็นจุดเช็คอินของนักท่องเที่ยวนะคะ
แล้วก็ถูกแชร์กันมากมายในโลกโซเชียลด้วย
ถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของร้านนี้เลยนะ
ใครอยากไปอิ่มอร่อยราคาถูกแบบนี้ไปกันได้ค่ะ
ย่านถนนรัตนโกศิลป์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
โอ้โหเห็นก๋วยเตี๋ยวชามละสามบาทแบบนี้ขึ้นเลย

คุณซื้อตัวเครื่องบินให้ดิฉันด้วยได้ไหมเดี๋ยวฉันเรียกก๋วยเตี๋ยว

เดี๋ยวดิฉันเลี้ยงคุณเลยฉันอยากเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวคุณ
คือคุณจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวผมชามละสามบาท
สักสิบชามยี่สิบชามคุณกินเลย
แต่ให้ผมซื้อตัวเครื่องบินให้คุณจากกรุงเทพไปเชียงใหม่
คุ้มนะคุณชนะเพราะว่าเราได้กินหลายชามไง
อิ่มนะคุณกินได้เป็นสิบชามเลยนะ
คุณคิดว่าผมเป็นเด็กประถมได้ยังไงนะฮะ
ให้คุณชนะไปไต่ตรองอีกหน่อยละกันนะ